กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปดูเรื่องของลุงพลกันหน่อยไหม
ยังจำกันได้อยู่ไหมคะพี่ปอ โอ้โหหายไปนานมากค่ะ
ใช่ค่ะหายไปนานจริงนะคะวันนี้มันมีความคืบหน้าเรื่องอะไร
เรื่องที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยศาลมีการตัดสินออกมา
ให้มีการย้ายพญานาคที่อยู่ที่บ้านกกอกตอนนี้ก็คือให้รื้อถอนย้ายออก
ทีนี้เนี่ยก็เลยมีว่าวันนี้มันมีความคืบหน้าว่าลุงพลเนี่ยเขาย้ายออกแล้วนะ
ก็คือเอากลับไปตั้งที่บ้านเกิดที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ก็หลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยตัดสินคดีตัดไม้ในเขตป่าสงวนนะคะ
มีการพิพากษาจำคุกสองปีสามเดือนนายชัย นายชัยพลวิภาเนี่ยค่ะ
ก็ให้รอลงอาญาไปสองปีนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยศาลยังสั่งให้รื้อถอนพญานาคด้วยนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านกกอกภายใน สามสิบ วัน
ก็อย่างที่บอกค่ะก็สารเนี่ยตัดสินตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาล่าสุดค่ะ
ลุงพลเองวันนี้เขาบอกว่าเป็นวันแรกของขั้นตอนการย้ายพญานาคปู่ปาริจิตนาคราช
มีการขึ้นนั่งร้านเนี่ยเขาบอกตัดเป็นห้าส่วนเพราะค่อนข้างที่จะสูงอะนะคะ
เพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายไปอีกจุดหนึ่ง
ส่วนพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายปู่พญานาคไปตั้งใหม่ก็คือบริเวณบ้านวังเยี่ยม
ตำบลหนองแวงใต้นะคะที่จังหวัดสกลนคร
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งพญานาคเนี่ยห่างจากบ้านของพ่อแม่ของลุงพลเนี่ยประมาณสักยี่สิบกิโล
อยู่ในที่ดิน สิบหก ไร่ค่ะ ที่เขาบอกว่าทางลุงพลและกลุ่มแฟนคลับเองเนี่ยร่วมเงินกันซื้อ
เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงพลหน่อยค่ะไม่ได้ยินกันมานานแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ ติดตามเรื่องการอุทธรณ์อยู่นะครับ
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปที่ศาลอีกรอบหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะ แจ้งทางศาลว่าจะย้ายจากบ้านกรอก
ไปที่ บ้านจำปาดงเหนือ ก็เป็นอำเภอวานอนนิวาสเหมือนกัน
ก็เบื้องต้นได้คุยกับวิศวกรนะครับ
ก็จะทำเป็น ห้าท่อนในการเคลื่อนย้าย อืม

ก็เป็นทีมวิศวกรที่จ้างมาจากกรุงเทพค่ะ
แล้วก็ยังมีทีมช่างชำนาญงานจากอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร

ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะ
เพราะว่ากลัวจะได้รับความเสียหาย
เชื่อว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ก็ใช้เงินในการเคลื่อนย้ายหลากหลายแสนบาท